ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรัก คนโสดให้เดินทางท่องเที่ยว
หรือทำงานจะได้คู่คนมีคู่รักจะมีปัญหาชีวิตคู่
ไม่ค่อยหวานชื่นระวังคำพูดที่จะทำให้เข้าใจผิดกันได้
ผิดนัดผิดสัญญาจะไม่พอใจกัน
ผู้ที่ป่วยอยู่แล้วอาการจะซุดลงอีก
ระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ที่กำลังป่วยด้วยจะกำเริบหนัก
การเงินรายได้หรือผลประโยชน์ไม่ได้เข้ามาง่ายอีกแล้ว
มีปัญหาหนี้สินเก่งกำไรไม่เป็นไปตามเป้า
ขาดทุนศูนย์เงินมีรายจ่ายเพิ่มให้ลูกจ้าง
หรือพวกประท้วงเรียกร้องผลประโยชน์ การงานมีความลำบากใจในการงาน
ไม่ได้รับความสะดวกความร่วมมือในวงงานลาบผลลดลง
ความสำเร็จจะได้จากเรื่องที่ไม่คาดหวังไว้ก่อนเท่านั้น
แต่ก็จะมีปัญหาอื่นใหญ่กว่าเข้ามาแทรกทันที ดูดวงแบบรายปัก
กับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์